คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้เขาหากินกันง่ายเนอะ
ยิ่งเป็นผู้ชายเนี่ยโกนหัวนุ่งจีวรใส่ผ้า เหลือง สีเหลืองๆหน่อยนะ
กลายเป็นพระเลยซะงั้นนะคะล่าสุดเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วค่ะ
ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาลงไปปฏิบัติหน้าที่ที่ตลาดบางเสร่
ไปเห็นพระเนี่ยกำลังรับบินทบาทเรียรายเงินจากชาวบ้าน ค่ะ
แล้วก็ขายเครื่องรางของขลังอะค่ะ
ขายวัตถุมงคลค่ะลักษณะคือมีพิรุธนะคะ
พอเข้าไปตรวจสอบจ้าเอ๋พระปลอมค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
พระปลอมคนนี้ก็คือนายสาคอนคำบุญเกิดถามว่า
เจ้าหน้าที่เขารู้ได้ไงว่าเป็นพระปลอมเพราะว่าไปค้นในย่ามอะ
ไปเจอหนังสือสุทธิระบุว่านายสาคอนเคยบวชมาเป็นพระ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่จังหวัดขอนแก่นแต่ได้ลาสิกขาออกไปแล้ว
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นานแล้ว และตอนนี้เนี่ยนะคะ โอ้นานแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องนำตัวนายสาคอนไปตรวจปัสสาวะสุดท้าย
ฉี่สีม่วงค่ะเสพ ยาบ้ามาค่ะ แล้วก็เป็นพระปลอมด้วยนะคะ โป๊ะแตก ค่ะ
คือฝ่ายปกครองเนี่ยนำโดยนายอนุชาอินทศรในอำเภอสัตหีบ
พร้อมกับตำรวจแล้วก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีไปจับกลุ่มนายสาคอนคนนี้แหละค่ะ
พื้นเพดั้งเดิมเป็นชาวชายภูมินะคะ
หลังจากที่ไปพบพฤติกรรมพฤติการนุ่งห่มสบงจีวร
ปลอมตัวเป็นพระสงฆ์ออกบินทบาทเรียรายเงินจากชาวบ้าน
ในตลาดบางเสร่พร้อมกับนำเครื่องรางของคลัง
มาขายให้กับชาวบ้านและชาวบ้านบางคนก็หลงเชื่อ
บริจาคเงินไปด้วยเนี่ยจากการตรวจค้นภายในบาท
พบว่าญาติโยมนำอาหารมาใส่ทำบุญจำนวนมาก
แล้วก็มีการบริจาคเงินสดด้วยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท
ในบาทเนี่ยมีพระรอดมีเครื่องรางของขลัง
มีสายสินมีรกแมว รกแมวเนี่ยในสาครเนี่ย
อ้างว่าผ่านพิธีการปลุกเสกมาแล้วแล้วก็อยู่ในย่าม
จะเอารกแมวพวกนี้ขายให้กับชาวบ้านที่เขาหลงเชื่อนะ
นายสาคอนค่ะหลังจากที่ถูกจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ยอมรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยติดยาบ้างอมแงมเลยค่ะ
ก็เลยพยายามที่จะหาเงินหาเงินซื้อยาบ้ามาเสพ
ก็พยายามคิดอยู่ว่าจะทำยังไง
หาเงินเพื่อที่จะเสพยาบ้าเนี่ยนะสุดท้ายคิดได้ค่ะ
ผลึกปลอมตัวเป็นพระดีกว่าปลอมตัวเป็นพระดีกว่า
นายสาคอนบอกว่าก่อนที่จะถูกจับกุมได้
ได้เสพยาบ้ามาหนึ่งเม็ดแล้วก็นั่งรถโดยสารจากบ้านเกิด
คือชัยภูมิมาที่จังหวัดชนบุรี
แล้วปลอมตัวเป็นพระสงฆ์เดินเรียรายเงิน
และแจกเครื่องรางของขลังให้กับชาวบ้านในตลาด
โดยเงินที่ได้จากการเรียรัยเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะส่งให้กลับไปที่บ้าน
ส่วนหนึ่งก็จะไปซื้อยาบ้ามาเสพ
พนักงานสอบสวนสพสัตหีบนะคะได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายสาคอน
คือฐานความผิดแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์เรียรายเงิน
โดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก่อนนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาจับกลุ่มตัวได้เนี่ย
มีการพูดคุยกันนายสาคอนเนี่ย
เหมือนว่าจะสำนึกผิดหรือจะใช้คำว่าสำนึกผิดเลย
ก็ไม่อาจจะได้นะคะ ส่วนหนึ่งบอกว่าขอโทษชาวบ้านทำไมคะ อะ
อีกส่วนหนึ่งบอกว่าขอบคุณชาวบ้านนะที่ให้เงินเขา
โชคดีมากเลยที่ได้เงินจากชาวบ้านนี่แหละ
ไปซื้อยาบ้ามาเสพเพื่อไม่ให้ตัวเองลงแดง

ขอบคุณชาวบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณชาวบ้านด้วย สรุปแล้วสึกแล้วนะ
สึกแล้ว ค่ะ ไม่มีแล้ว ไม่มีคนไปเรียรายแล้วนะคะแถวตลาดบางเสร่นะคะ